มาดูประเด็นอีกหนึ่งประเด็นของนายอัจฉริยะนะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แต่ว่าคดีคราวนี้ที่เป็นคดีความเนี่ย
ไม่ได้มาคนเดียวนะมีพวกมาด้วยนะคะมีแอดมินเพจดัง
มีแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
ก็เป็นการแจ้งความเพื่อจับร่างทรง สี่จี แล้วก็บรรดาร่างทรงต่างๆที่ออกมาเนี่ยระยะหลังนี่เห็นไปออกราย
กันหลายรายการเหมือนกันนะ โดยแจ้งความในข้อหาหมิ่นเบื้องสูง แล้วก็ พฤติกรรมหลอกลวงประชาชน นี่แหละค่ะนำมาเลยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ครับ อืม
มีนายบีแอดมินเพจเฟซบุ๊กสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
และนายธนัชชัยวชิรษักแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษร่างทรงและตำหนักต่างที่แอบอ้างเบื้องสูง
รวมไปถึงล่อลวงประชาชนต่อผู้บังคับการปราบปรามช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มาแอบอ้างเป็นร่างทรงของบุรพกษัตริย์ไทย
ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ซึ่งถ้าหากว่าปล่อยไว้ก็จะเกิดความเสียหายแก่สังคม
มีการนำหลักฐานเป็นภาพวีดีโอแล้วก็หลักฐานต่างๆมอบให้ตำรวจกองปราบปรามด้วย
นอกจากกลุ่มสามกลุ่มนี้ที่มาสามคนนี้ที่มาแจ้งความแล้วเนี่ยนะคะ
มีผู้เสียหายบางส่วนที่ถูกหลอกจากร่างทรงอื่นติดต่อมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็นายอัจฉริยะบอกว่าอยากฝากถึงประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากร่างทรงแบบนี้เนี่ยนะคะ

จะได้มีการรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ
แต่ว่าพฤติการของเขาเนี่ยนะครับถ้าหากเราปล่อยไว้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อต่อประเทศชาติและต่อสังคมดังนั้นเนี่ยพฤติการของเขาเนี่ยเป็นการแอบอ้างบูรณกษัตริย์ซึ่ง จะทำให้เกิด ความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศแล้วก็ทำให้ประชาชนนะครับ โกรธแค้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงมาร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้
ก็ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายทอดแล้ว
โดยนายธนัทนะคะก็เป็นแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเดินเดินทางมาแจ้งความด้วย
บอกว่าสถาบันหลักของประเทศไทยคือสถาบันกษัตริย์และสถาบันศาสนา
แต่กลับมีบุคคลมาทำลายและแอบอ้างแต่งกายเรียนแบบ
รวมถึงเขายังได้มีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานการกระทำผิดต่างๆของบรรดากลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงด้วย
เขาบอกว่าพฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้จะอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงเทพนั้นเทพนี้บ้างต่างนานา
แล้วก็หลอกลวงเอาทรัพย์สินจากกลุ่มคนที่หลงเชื่อ
ก็อ้างว่าเป็นการทำบุญสะดอกเคราะห์บ้างบ้างก็บอกว่าเป็นการรักษาโรค
นายธนัดนี่บอกว่าได้รับข้อมูลหลักฐานจากผู้เสียหายมาสองเคสนะ
รายแรกถูกหลอกให้เอาเงินมาทำบุญสะดอกเคราะห์
สูญเสียทรัพย์สินไปกว่าหกแสนบาท
อีกรายหนึ่งถูกหลอกให้รักษาโรคด้วยวิธีการที่ผิดวิธีจนเสียชีวิตเลย
ตอนนี้กำลังติดต่อยาดอยู่แล้วก็คนที่ถูกหลอกทรัพย์สินด้วยให้มาแจ้งความ
ฝ่ายแอดมินเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงายก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่า
ทางฝั่งเขาก็มีผู้เสียหายมาแจ้งข้อมูลด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยถูกหลอกให้รักษาโรค โดยอ้างบอกว่าเป็นโรคที่ไม่รักษาไม่สามารถรักษาทางการแพทย์ได้
ก็เลยบอกว่าอยากให้ผู้เสียหายที่โดนหลอกแบบนี้
ให้ข้อมูลกันหน่อยเข้ามาแจ้งความก็ได้
เพราะว่าหลายคนอาย
คือเหมือนพอโดนหลอกไปแล้วก็อายไม่กล้าบอกคนอื่นนะคะ
ว่าไปเสียรู้แก๊งมิจฉาชีพเข้าหรืออะไรเข้า

โดยเขาบอกเลยนะคะว่าหลักฐานที่เพจเขามีเนี่ยของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการหลอกด้วยการอ้างเรื่องกรรมนะครับ
เรื่องของการแก้กรรมสะดอกเคาะดูดวงนะครับ
การที่ไปหลอกนะครับให้ให้บุคคลในครอบครัวนะครับเกิด

ก็คือที่เท่าที่เห็นนะครับจะมีพวก ที่บอกว่าดวงไม่สมพงษ์กันนะครับ
ต้องทำพิธีแล้วทางบ้านที่เชื่อเนี่ยก็เอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยไปลงทุนนะครับไป
ไปทำบุญทำทานทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยก

แต่ผู้เสียหายเองเนี่ยอับอายนะก็ได้แต่มาร้องทุกข์นะครับ
ถ้าใครที่มีหลักฐานการโอนเงินนะครับมีเรื่องของการหลอกลวงนะครับ
แจ้งมานะครับก็ช่วยกันนะครับจะได้ปราบปรามสิ่งพวกนี้ให้หมดไปจากสังคมนะครับ
มีอีกหลายท่านที่อ้างทั้งทั้งอดีตกษัตริย์มีภาพและคลิป
แล้วก็อีกหลายท่านที่ที่อ้างตนเป็น เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เข้าข่ายล่อลวง
แล้วก็ตอนนี้เราเตรียมผู้เสียหายไว้นะครับ
หลังจากหลังจากวันนี้เนี่ยจะมีการดำเนินการจากจากกลุ่มของผมนะฮะ
ซึ่งต้องขอบคุณสื่อแล้วก็ขอบคุณพี่อัจฉริยะที่ที่มาร่วมกันนะครับ
อีกหลายท่านที่ที่ดูข่าวอยู่นะครับผมขอฝากไว้นะครับ
ว่าถ้าคุณยังหากินกับความเดือดร้อนของคนอื่น
ด้วยการแอบอ้างใดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ผมทราบว่าท่านเจ้าหน้าที่มีภาระหน้าที่มาก
ผมจะไปหาคุณนะครับผมจะไปหาคุณภายในสิบวันนะครับ
ผมจะไปหาคุณนะครับขอบคุณครับ

ไปหาไปใช้บริการที่ตำหนัก
ทั้งสามคนเนี่ยไปที่กองปราบตอนเช้านะคะ
พอตกบ่ายก็ไปหานายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์รองอธิบดีกรมการศาสนาค่ะ
ก็ไปยื่นหนังสือด้วยเหมือนกันแล้วก็สอบถามถึงกรณีนี้
รองอธิบดีกรมศาสนาก็รับเรื่องไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ
ส่วนประชาชนเองก็ต้องช่วยกันด้วยนะ
ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติใช้ความคิดในการไตร่ตรองดูด้วยว่าร่างทรงต่างๆเนี่ยมันน่าเชื่อไหม
สองเจ้าก็ผีเนี่ยไม่ถือว่าเป็นศาสนานะครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นสิทธิเสรีภาพ ที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะ คิดว่าตัวเองมีเทพหรือมีองค์อะไรต่างๆได้นะครับ
แต่ว่าการที่ สองเจ้าดังกล่าวนี้จะทำให้ สร้างความเดือดร้อนกับประชาชนก็ไม่ถูกต้อง
อย่างเช่นมีการเรียกร้องเงินทองอะไรต่าง
ก็ เป็นสิ่งที่ ประชาชนคนรอบข้างเนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณ
ย้ำอีกครั้งนะคะนายธนัดก็ย้ำบอกว่า
ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อการกระทำที่เข้าข่ายหลอกลวงแบบนี้นะ
เพราะว่ามีหลายคนแล้วจริงที่ถูกหลอกลวงหากินกับความเชื่อแบบนี้
หลอกเงินไปเนี่ยเป็นแสนแสนนะคะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าถูกหลอกเงินกันไปเนี่ยหกแสนบาทเลย

เตรียมที่จะแจ้งความเอาผิดเพิ่มด้วย
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปพิจารณาดูนะ
ว่าสามารถดำเนินคดีตรงจุดไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ
แต่ว่าผู้ที่เขาไปแจ้งความวันนี้ก็มีหลายคนนะครับ
ที่เขาไปแจ้งข้อหาให้กองปราบดำเนินคดีนะครับ

สี่จุดศูนย์ ใช่เราเห็นออกทีวีอยู่บ่อยๆเลยระยะหลังเนี่ย นายอัจฉริยะ
บอกว่าเนี่ยคนนี้เลยเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยคนนี้แบบแน่ชัวร์เลยนะครับ
เพราะว่ามีการอ้างอิงถึงการเป็นร่างทรงของ พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตด้วยนะครับ
วันนี้เราก็เลยลองไปถามนะครับว่าเออร่างทรงคนต่าง
เพราะเขารู้ว่าเขาถูกแจ้งความเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
อย่างคนนี้คือนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะหรือว่าร่างทรง สี่จี นะฮะ

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ยืนยันว่าไม่เคยคิดร้ายหรือโกหกเพื่อให้ผู้คนงมงายในองค์จตุคามรามเทพ

เพราะที่ผ่านมาเธอก็ถูกปลูกฝังให้เคารพบูชาในองค์เทพมาโดยตลอด
หรือเรียรายเงินเลยสักครั้งเดียว
ขณะเดียวกันร่างทรงสาวคนนี้ยอมรับว่ารู้สึกกังวลกับการถูกแจ้งความจากนายอัจฉริยะ
เพราะเธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
ก็เลยต้องเดินทางไปปรึกษานี่เลยฮะ

ซึ่งเขาก็จะอยู่คนละทีมกับนายอัจฉริยะในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี

โอ้โหแล้วไปปรึกษาได้ถูกคนมากนะครับ

เดี๋ยวช่วงบ่ายวันที่สิบเก้ามิถุนายน

จะไปพบตำรวจกองปราบรามด้วยกัน
ไปปรึกษาเรื่องแนวทางการดำเนินคดี
หากกองปราบไม่รับเรื่องดำเนินคดีที่นายอัจฉริยะไปแจ้งความเธอนะ

อ่าฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
พิธีกรรมต่างๆเราต้องขออนุญาตในเรื่องของ การบวงสรวงการบูชานะคะการกราบสักการะเป็นที่ตั้งเพราะทุกบ้านต้องบูชากันอยู่แล้ว

ตั้งแต่ไลท์ที่หนึ่งจนถึงไลท์ที่เก้า
ว่าเราไม่ขอรับเงิน

มาอยู่กับเราก็รับสั่งเช่นนั้น

กับสาวร่างทรงคนนี้นะครับบอกว่า

ก็คือไปบอกว่าร่างทรงเนี่ยเขาเผยแพร่
ข้อความอันเป็นเท็จผ่านเฟซบุ๊ก

กระทบต่อความรู้สึกประชาชน

คือเขามองว่านายอัจฉริยะ

ก็เลยตัดสินใจช่วยเพื่อหาทางออกให้
เดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่องคดีความให้อย่างเต็มที่

ทีมข่าวเราก็ไปถามเหมือนกัน ใช่ค่ะที่ว่าคนที่ว่านี่ก็คือพ่อปู่มหามุนีอริยดาบทหรือว่านายชัยรัตน์ยอดพรหมค่ะเป็นเจ้าของ
เปิดสำนักมาได้ประมาณสามปีแล้ว

ศักยันต์ดูดวงตั้งศาลตั้งสารพระภูมิเจ้าที่
แก้ศัยศาสตร์ให้เช่าวัตถุมงคล

ไม่เคยหลอกลวงประชาชนเหมือนร่างทรงอื่น

ส่วนกรณีที่บอกว่าเขามีการแจ้งจับร่างทรง
ดำเนินคดีบรรดาร่างทรงต่าง
พ่อปู่บอกว่าพร้อมเสมอ

ไม่หนีแน่นอนเพราะว่าพร้อมพิสูจน์ความจริง อ๋อในการรับมือเหรอก็คงจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอหมายศาลเนาะเขาแจ้งเข้ามาแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องในฐานะประชาชนคนไทยก็ต้องรอรับหมายเขาอยากจะแจ้งอะไรก็ให้เขาแจ้งไปทางทนายเราก็มีนี้ แม่นบอมันก็เป็นอย่างนั้นแหละไอ้สิ่งพวกนี้อย่างที่

ช่วงนี้ก็เห็นชัดเจน

แต่สิ่งพวกนี้เราในฐานะปู่มหาหมุณี
ก็เห็นด้วยคือทำไปตามระบบระเบียบ

ปู่มหาหมุณีเห็นด้วยไหมเห็นด้วย

สังคมเราจะสูงขึ้นเพราะอะไร
มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบ

คนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
เขาก็จะได้มีกำลังใจว่า

นี่แหละมันเป็นบรรทัศน์ตรงนี้ดีมาก

แม้แต่กระทั่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ต้องเลิก

ในประวัติความเป็นมาพุทธศาสนา
บรรพบุรุษเรามันก็มีพิธีกรรม

ซึ่งมันเป็นหลักความจริงซึ่งเราไม่สามารถ

ถ้าถามบอกว่ามีคำสั่งตรงนี้ผมว่าเปลี่ยนเป็นว่า

ประเพณีวัฒนธรรมของไทยเราดีกว่าไหม

คงมีลูกศิษย์ลูกหาหลายภาคนะ

คุณรัชพรถามว่าพ่อปู่เคี้ยวอะไร

ลักษณะน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ

ยังมีอีกคนนึงที่ทีมข่าวเราเดินทางไปหา

แต่นายบอยบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล
โดยให้เหตุผลสั้นว่าทนายความสั่งเอาไว้

ก็มีอีกคนนึงนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เปิดประเด็นเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่ปรากฏในกระแสโซเชียลนะครับ
ก็คือชายคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็น
พระศรีอรุยะเมตรัยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เดินทางไปหาที่สำนักเลยนะครับ
ชื่อว่าธรรมสถานพุทธแสงธรรม
ตำหนักพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า

อันนี้ชื่อตำหนักของเขานะชื่อสำนักของเขา
ชื่อจริงของชายคนนี้ที่ปรากฏในคลิป
ชื่อว่านาย พระศรีอาริยเมตรัยสัจจะพุทธบารมี
เขาบอกว่านี่คือชื่อจริงนามสกุลจริงของเขานะ

เพราะมีเทวนามาบอกให้เปลี่ยนเป็นชื่อนี้
ตัวเขาสามารถติดต่อกับเทวดาได้ตั้งแต่อายุสิบห้าปี
นี่เขาบอกนะครับ
แล้วก็นั่งภาวนาสมาธิจนมีพลังบารมี
ตัดสินใจเปิดสำนักสอนปฏิบัติธรรมจนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีเยอะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือร่างทรงคนนี้เนี่ย
บอกว่าเป็นร่างทรงขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้า

ตั้งแต่ตั้งสำนักขึ้นมาสอนแต่ลูกศิษย์ให้ทำความดีรักษาศิลป์
ไม่เคยอ้างตัวเป็นร่างทรงของพระพุทธเจ้า
ไม่ว่าจะภาคไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
เรื่องการเรียกเก็บเงินค่าครูบอกว่ามาที่นี่ค่าครูถึงสามพันบาท
เขายืนยันว่าไม่จริง มีแค่ค่ารับขันครอบขัน ให้ลูกศิษย์ที่ต้องการไม่ได้เรียกด้วย
เท่านั้นไม่ใช่สามพันนะครับที่เหลือเป็นค่าครู
ส่วนคลิปที่เขาเอาชะดามาสวมหัวแสดงอาการเหมือนทรงเจ้าก็ไม่ใช่
เพราะเขาไม่ใช่ร่างท รง เขาไม่เคยทรงเจ้าเขาไม่ใช่ร่างทรง Ih kok
เป็นแค่การแสดงให้เห็นถึงวิธีการหลอกลวงของร่างทรงคนอื่น
ว่าลูกศิษย์อย่าไปเชื่อนะเนี่ยถ้าเจออย่างนี้คือร่างทรงหลอกลวง

นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วที่ไปนั่งบนฐานที่มีรูปปั้นเหมือนพญานาคเหมือนนาคปรกอะ
เหมือนกับปรางหนึ่งของพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนแบบนะเขาไม่ได้แอบอ้างอะไรทั้งสิ้น
ก็เนี่ยที่เป็นนาคปกเป็นพญานาคเนี่ยเป็นนาคปรกเนี่ยเขาซื้อมาไง
เขาเสียเงินซื้อมาไงทำไมเขาจะนั่งไม่ได้ก็เขาเสียเงินซื้อมา

ก็ได้นะ ก็ต้องพิจารณาเขาบอกจริงไม่จริงจริงก็จริงไม่จริงแล้วแต่คิด
แต่ให้มองว่าการที่เราขึ้นตำหนักเราจะเชื่ออะไร
จะเริ่มมาเนี่ยนี่ปูเองมันเหมือนหมด
แต่เราควรจะเชื่อว่าเราขึ้นไปเราได้อะไรประโยชน์อะไรกับสำนัก
ไม่ใช่เราไปหลงเขาก็บอกให้เสียอะไรก็เชื่อหมด
นั่นแหละคุณไปยอมเขาจะมาหาเขาหลอกลวงได้ยังไง
ไอ้กรงเนี้ยมันก็ต้องใช้สติ
พานครูไม่มีถ้ารับขันมอบขันมอบมอบวิธีครอบเนี่ยคือ สองพันห้าร้อย
แต่ซื้อของทั้งหมดรวมพันครูหมดแล้ว
ซื้อขันก็หกเจ็ดร้อยรวมแล้วก็เกือบสอง
พันไอ้เศษเหลือก็คือเป็นพระครู
คือมันก็พูดอะไรไม่ได้มากไปกว่าคำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ

แต่ผมว่าอย่างหนึ่งที่มันก็ดีเหมือนกันก็คือว่า
มันก็จะมีบรรทัศน์ทางคดีเหมือนกัน
ถ้ามีคนไปแจ้งความตำรวจว่ายังไง
ลักษณะแบบนี้ผิดแบบไหนแบบไหนไม่ผิด

ใครเข้าข่ายไม่เข้าข่ายอะไรยังไง